ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของการลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ

ตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
พร้อมกับชูนโยบายคำว่าแฟร์
ซึ่งแปลว่าเท่าเทียมในนโยบายของการบริหารงานครับ

แถลงข่าวลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า
พร้อมกับเปิดตัวโค้ชเฮงวิทยาลาหกุล
อดีตนักเตะและหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
เข้ามารับหน้าที่เป็นประธานเทคนิค

พร้อมกับยืนยันว่าการลงสมัครครั้งนี้
ได้รับเชิญจากทางด้านพลตำรวจโทพิสันจุดิหลก
ที่เป็นเพื่อนสนิทสนมกันเพื่อเข้ามาร่วมกัน
พัฒนาวงการฟุตบอลไทยครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศครับกล่าวว่า
เขาต้องการยกระดับการทำงานของสมาคมฟุตบอล

โดยชูนโยบายชูโซโลแกนว่า

ก็แปลว่ายุติธรรมและเท่าเทียมนั่นเอง
โดยนโยบายหลักก็มีข้อที่หนึ่งนะครับ

ข้อสองนะครับทุกเกมต้องแฟร์
ส่วนข้อสามครับ แฟร์สิทธิประโยชน์ที่ทุกสมาชิก สโมสร อันดับแรกเลยครับผมใช้
จะได้มีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียม
และแฟร์ในข้อที่สี่ครับ คือแฟร์ การเงิน ที่ทุก สโมสร นั้นจะ ได้เท่าเทียมเช่นเดียวกันครับ ที่หลายๆท่าน น่าจะอยาก ทราบในส่วนไหน บ้างคะ การที่ไม่มีทีมงานพลตำรวจโทพิสันก็มาบอกผมว่าให้ผมสมัคร ผมก็มาไตร่ตรองใคร่ครวญโดยการ
ซาวเสียงหรือหาลือสโมสรฟุตบอลในลีกต่างๆนะครับรวมทั้งผู้ที่มีความรู้หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องวงการฟุตบอลนะครับ
หลายๆคนก็บอกว่าถึงเวลาแล้ว ที่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในวงการฟุตบอลสักทีนะครับ โดยจะยึดหลักแนวทางในการปฏิบัติที่ คำว่าแฟร์
แฟร์ คือ เท่าเทียมกันเสมอภาคกันแล้วก็ ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน
ทางนี้ครับการลงประกาศเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลของพลตรวจเอกสมยศ
ถือว่าเป็นรายแรกนะครับที่ลงชิงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมในครั้งนี้
หลังจากมีการกระบวนการคัดสรรใหม่ทั้งหมดโดยจะปิดในการรับสมัครเลือกตั้ง
ยกสมาคมนั้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมแล้วก็จะมีการเลือกตั้งชิงตำแหน่ง